สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งอีสานคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นฟ้าอึมครึมอึมครึมอากาศเย็นสบายทั้งวันนะครับเพราะว่าเป็นผลพวงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีทั้งฝนที่มีทั้งกลุ่มเมฆรวมไปถึงอากาศหนาวลมเย็นที่เข้ามาปกคลุมเมืองในของเราในระยะนี้แน่นอนครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากพายุหนึ่งลูกที่เราเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงวันเสาร์นะครับซึ่งนำเอาทั้งกลุ่มเมฆฝนนำเอาทั้งลมหนาวกำลังแรงเนี่ยนะครับเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราแน่นอนครับความเย็นที่เข้ามาปกคลุมของเราก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยนะครับโดยล่าสุดตอนนี้พายุเนี่ยนะครับค่อยๆเบี่ยงออกไปแล้วนะครับเพราะว่าลมหนาวอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเนี่ยนะครับคอยดันพายุให้ออกไปจากเมือง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นที่ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอยู่ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับฝั่งอันดามันในระยะนี้ก็ต้องกลับมาระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือกลุ่มฝนเนี่ยนะครับที่ก่อตัวขึ้นจากการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาสีฟ้าๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนที่ค่อยๆเบี่ยงออกไปแถวๆบริเวณอ่าวตังเกียนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มี อยู่บริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับส่วนนี้ครับเป็นลักษณะ

เยอะหน่อยนะครับส่วนบริเวณตอนกลางเราก็จะสัมผัสอากาศที่เย็นสบาย
โดยเฉพาะในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับแต่ว่าตอนกลางวันก็อาจจะร้อนหน่อย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ